เมื่อวานนี้มีฝนตกที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
และเกิดน้ำท่วมขังหรือว่าน้ำรอการประบาย
แต่ทีนี้ชาวบ้านโพสต์เรื่องนี้ออกมา
บอกว่าเป็นแม่น้ำมรกฏสีมันอาจจะดูสวยนะ

แต่ไอ้สีสวยแบบนี้มันแฝงด้วยอันตรายอะไรหรือเปล่า
แจ้งหน่วยงานไหนได้บ้างดูสิมันเขียวแบบนี้นะ
มันเขียวเหมือนกับเวลาที่เราเห็นตามแหล่งน้ำ

แต่ต้องระวังให้ดีนะถ้าเราไปเจอแบบนี้
บางทีมันอาจจะมีสารพิษอะไรปนเปื้อนอยู่ไง
ใช่อันนี้มันเกิดขึ้นในเมืองแล้วมันน่ากลัว
แล้วแถวนั้นมันอาจจะมีโรงงานที่ปล่อยอะไรออกมา
ภาพนี้เห็นชัดเลยนะคุณนะมันเขียวเลยนะฮะ
โพสต์คลิปภาพพร้อมข้อความระบุว่า
แม่น้ำมรกฏสีเขียวสดใสมากแจ้งหน่วยงานไหนได้บ้าง
เห็นเขียวแบบนี้เขาบอกว่ามันสดใสมันสวยนะ
แต่มันอันตรายนะฮะอยากจะแจ้งหน่วยงานนะครับ
ซึ่งเจ้าของโพสต์ที่โพสต์นั้นนะฮะก็เอานี่แหละครับ

รอการประบายสีของน้ำเป็นสีเขียวจริง
หลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นพากันสงสัย
ว่าทำไมน้ำถึงเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังจุดที่มีน้ำขัง
อยู่ในซอยสุธาวีถนนปานวิถีตำบลบางเพลียง

เพราะว่าในโพสต์เขาก็มีการแฮชแท็กสถานที่มา

ตรงนี้เป็นซอยถนนคอนกรีตกว้างประมาณ สิบสอง เมตร
จุดที่น้ำท่วมคือท่วมตั้งแต่ต้นซอย

น้ำเนี่ยมันเขียวจริงทีมข่าวของเราบอกนี้เขียวจริง
ความลึกประมาณหนึ่งฟุตนะฮะภายในซอย
มีโรงงานขนาดเล็กตั้งอยู่จำนวนมากนะครับ
แล้วก็สอบถามคนโพสต์คนโพสต์บอกว่า
เขาเองอาศัยอยู่ภายในซอยดังกล่าวมาแล้วกว่าสิบปี
ระยะ ห้าหก ปีที่ผ่านมาเวลาเกิดน้ำท่วมขัง
เกือบทุกครั้งที่ฝนมันตกแรงน้ำท่วมตรงนี้เป็นประจำ
ก่อนหน้านี้น้ำที่ท่วมขังจะเป็นสีดำสีน้ำตาล
บางครั้งก็มีคราบน้ำมันปนออกมาบ้าง
ประมาณหนึ่งวันน้ำก็จะลดลงเข้าสู่สภาวะปกติ
แต่เมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้น้ำที่ท่วมขังเนี่ย
มันกลายเป็นสีเนี่ยคุณเพราะมันเขียวจริงนะ

เขียวฟ้าคล้ายมรกฏจริง
ซึ่งไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
อยากจะให้หน่วยงามราชการเข้ามาตรวจสอบ
อยากให้ช่วยเหลือในการลอกท่อระบายน้ำ
ให้น้ำสามารถที่จะไหลได้ไม่ท่วมขังเหมือนที่ผ่านมา
ก็ไม่รู้ว่าลุยในน้ำที่มันอันตรายขนาดไหนนะฮะ

ไม่รู้ครับน่าจะเจิ่งมาจากท่อระบายน้ำมั้งครับ

เราคิดว่าเป็นเคมีหรือว่าเป็นประเภทสี
ผมว่าน่าจะไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้น่า ไม่สีก็เคมีนะแต่เชื่อว่า
จะเป็นเคมี เนี่ยครับ
เราก็ประสานหน่วยงานเหมือนกันให้หน่วยงานเข้าไปตรวจสอบนะฮะ
ซึ่งนางสาวสุวภาสิริวรากรวงรองประหลัดอบตบางเพลียง
เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบพื้นที่จุดที่น้ำท่วมขัง
เป็นที่ดินของเอกชนซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำเป็นแอ่งกระทะ
หากมีฝนตกลงมาเมื่อไหร่ตกหนักเมื่อไหร่
ก็จะมีน้ำท่วมขังเป็นประจำ
ทางอบตบางเพลียงได้นำรถดับเพลิง
ทำการสูบน้ำออกให้กับชาวบ้านเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเป็นประจำเหมือนกัน
แต่ก่อนหน้านี้ที่สูบน้ำออกไปน้ำก็ไม่ได้มีสีเขียวอีแบบนี้นะครับ
และจากการเข้ามาตรวจสอบในครั้งนี้เชื่อว่าน้ำที่มีสีเขียว
น่าจะเกิดจากการลักลอบทิ้งน้ำเสีย
ที่ไม่ได้ผ่านการบำบัดจากโรงงานต่างภายในซอย
ระแวกใกล้เคียงก็ต้องไปดูอีกนะ
มันมีสารเคมีสารพิษอะไรจากโรงงานออกมาหรือเปล่า

ซึ่งทางอบตจะประสานกับทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็ในส่วนงานด้านสาธารณสุขนะฮะ
ในการเก็บตัวอย่างน้ำไปตรวจและหาต้นต่อที่มาของน้ำ
ว่ามาจากโรงงานไหนที่ลักลอบแอบปล่อย
เพื่อจะได้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
แล้วก็ต้องไปดูส่วนประกอบของน้ำเนี่ยนะ
ว่ามันมีสารพิษสารเคมีอะไรปนเปื้อนมาหรือเปล่านะฮะ